พี่มากพระขนงออกมาสามตอนนิดนึงค่ะ
ก็เลยมีอ้อนผู้จงผู้จัดผู้กำกับค่ะ

ตอนสาไปบนกับพี่โต้งไงนะก็กะหวังว่าถ้าภ
ภาคหน้าจะได้มีโอกาสอีก ส่วนปีหน้าเห็นบอกว่า จะเจอเนื้อคู่เหรอคะ?
พี่แจ๊ค เป็นข่าวคึกโครมต้องมาถามก่อน

ผมผมไปดูอ่านดูย้อนหลังสองรอบนะคือ

พี่ต้องไปถามปีหน้าเพราะดวงคนเราจะตัดกันใหญ่
คือหลังสงกรานหรือว่าตุ๊จีนอะไรอย่างนี้
สรุปก็ยังเหมือนเดิมสเตตัสเดิม
ใช่มันเป็นอย่างนั้นแหละฮะ
โสดนะคะแต่เปิดมาปีหน้าไม่รู้จะมีสาวคนใหม่หรือเปล่า